ผู้ชายคนนี้พาครอบครัวไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยยาง
ที่บุรีรำครับคุณผู้ชมครับที่หนองกี่
กลับอีท่าไหนไม่รู้รถพุ่งตกลงไปครับคุณผู้ชม

นายสมชายกุมผักแว่นอายุสี่สิบเจ็ดปีครับ
ประดาน้ำต้องดำลงไปหาเขา

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหานานกว่าหกชั่วโมงครับ

จนพบร่างนายสมชายอยู่ใต้อ่างเก็บน้ำครับ

นางสาวนาตยาคำโสภรรยาของผู้ตาย
เล่าบอกว่าสามีมากับครอบครัวห้าคน
ดูสิครับร้องไห้ฮะร้องไห้

สักพักสามีก็ไปที่รถแล้วขับออกไป
ก็คิดว่าสามีคงไปกลับรถแหละเดี๋ยวมาจอดรอครอบครัว
ก็ไม่ได้สนใจจนได้ยินเสียงรถตกน้ำ
เสียงร้องของเธอครับโอ้โห
นายสุริยาฉิมจาน
คนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่ากำลังตกปลาอยู่ตรงนี้ใกล้นี่แหละ
เห็นแล้วรถเสียหายนะฮะ
เพราะว่าลงไปอย่างนั้นพังแน่นอน

แต่ไม่ไม่เจอตัวตัวคนอะไม่
สังเกตเพราะว่าฝั่งประตูคนขับปิดอยู่แต่ประตูด้านหลังเปิดไว้
ก็พยายามทุบกระจกให้แตกทุกบานไม่เจอใครครับ ครับ
ก็เลยรีบขึ้นจากน้ำก่อนส่วนสาเหตุคิดว่าผู้ตายคงไม่ชินทาง
พอไม่ชินทางเสร็จปั๊บอาจจะพยายามกลับรถบนสรรเขื่อนแล้วมันแคบ
ก็เลยตกไปครับโอ้ต้องขอความแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เห็นเมื่อกี้ครอบครัวเสียใจแล้วโอ้น่าเวทนาฮะ ครับ